เดี๋ยวปิดท้ายวันนี้จะพาลงใต้ไปกินบุฟเฟ่ทุเรียน

กินกันให้จุใจไปเลยเพราะเขาบอกว่าให้กินแบบฟรี
ดีจัง สุดยอดค่ะงานนี้เกิดขึ้นที่บริเวณซุ้มประตูหมู่บ้านปิยมิตรหนึ่งตำบลตาเนาะแมเราะนะคะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาในงานเทศกาล
ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย
ชาวมาเลเซียและสิงคโปร์กว่า
ทางมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะซึ่งผลไม้ในงานเนี่ย
เป็นผลไม้ที่มาจากสวนของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่
ที่มีการคัดสรรคุณภาพมาอย่างดีเอามาให้รับประทานกันแบบฟรี
แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะบุฟเฟ่ทุเรียนค่ะคุณ
บุฟเฟ่ทุเรียนให้ทานฟรีแบบนี้มีเหรอใครจะไม่กิน
เห็นไหมคุณดูสิและนี่ที่เขาทำอยู่เนี่ยคุณเห็นไหม
มันเป็นวิธีการโชว์เครื่องปอกทุเรียน คือเครื่องปอกทุเรียนเนี่ยนะโอ้
มันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน มันทำให้วิธีการปอกทุเรียนมันง่ายขึ้น ครับ
คือคุณลองนึกดูนะปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณซื้อทุเรียนกลับไป
คุณจะได้ทานถ้าคุณปอกเองไม่เป็นไปเป็นลูกอะ จริงนะ
เละเทะอะไรหมดเลยมือโอ้พัง ค่ะอดถูกว่าที่แบบชิ้นสวย
กลายเป็นเละติดมือมันเสียแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
กับเครื่องปอกทุเรียน
มันจะทำให้การปอกทุเรียนและการทานทุเรียนของคุณ

นี่น่าสนใจมากเลยนะคะ

ไก่ เบตงโอ้ยโอ้ ของดีของขึ้นชื่อเลยนะของดี
ไก่เบตงแข่งขันกินหมี่เบตง
แล้วก็แข่งขันกินวิบากผลไม้ด้วย
กินไก่เบตงกินหมี่เบตง
ผมบอกเลยเดินกลับมาไม่ตรงแน่

ใช่ไหมแล้วไปกินฟรีแบบนี้เลิศมากจริงเลย
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะคะ

เพราะว่าจังหวัดยาลาจริงแล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยว

ถ้าลงใต้ไปจะรู้ว่าภาคใต้บ้านเราเนี่ยมีดีนะคะ